หนึ่งในข้อที่มีการประกาศออกมา
คือปิดแคมป์คนงานก่อสร้างในกรุงเทพ

แล้วคนงานอยู่ในแคมป์หรือเปล่าล่ะ เออ
คือเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามีข่าว
ทหารได้นำรถออกไปรวมถึงไปควบคุมตามแคม ป์คนงาน ต่างๆ ทีนี้คุมได้ไหม ไปทันหรือเปล่า แคมป์ต่างๆอืม อ่านั่นน่ะสิ แคมป์ในกรุงเทพมันสี่ร้อย ห้าร้อยแคมป์นะฮะเมื่อ วานนี้เราส่งทีมข่าวไปดูเอาหลักๆก่อนแคมป์คนงานย่านหลักสี่เป็นจุดระบาดก่อนหน้านี้ โอ้ค่ะ
ก็ยังมีคนเดินเข้าออกกันตามปกตินะ

มีรถมาส่งกลุ่มแรงงานกลับพื้นที่

ก่อนที่จะมีตำรวจเข้าไปเนี่ย
มีคนงานบางคนขนของขนกระเป๋าเสื้อผ้าไปรวมกัน
แคมป์แล้วขึ้นรถออกไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ ออกไปแล้วนี่ฮะไปแล้วไปแล้วนี่กระเป๋าเสื้อผ้า

มีการตรวจคัดกองหรือยังอันนี้ไม่ทราบนะฮะ
ส่วนแคมป์คนงานที่ถนนปัญญามรามอินทาเนี่ย
คันนายาวก็มีการคุมค่อนข้างจะเข้มเหมือนกันนะ

ก็มีมาตรการควบคุมการเข้าออกเช่นกัน

รวมไปถึงบุคคลภายนอกก็ห้ามเข้าแต่แต่
แต่ที่นี่เขาจะมีช่องเล็กเอาไว้

เพื่อให้รับส่งอาหารเข้าไปที่บริเวณด้านในได้
ในเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวันศุกร์รัฐบาลบอกว่า

ให้ไปดูแลไม่ให้คนหนีออกนอกแคมป์นะฮะ
ล่าสุดพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ

ฐานะเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไข
สถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
ก็สั่งการเลยให้จัดกำลังทั้งตำรวจทหาร
ออกไปปฏิบัติงานร่วมกัน
ในการดูแลแคมป์คนงานกว่าสี่ร้อยแห่ง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะ

ก็จะมีภาพทั้งทหารตำรวจเทศกิจลงพื้นที่กันไป
จากเดิมเนี่ยจะปิดวันจันทร์แต่ว่าก็ตามข่าวที่ออกมาว่า
มันมีการเคลื่อนย้ายแอบเคลื่อนย้ายคน
ก็ต้องเข้าไปดูพื้นที่ก่อนตั้งแต่เมื่อวาน

หลบหนีมันไม่ใช่แค่การหลบหนีธรรมดา
ถ้าหลบหนีไปพร้อมโควิดมันจะยุ่ง
ขณะเดียวกันมันมีข้อมูลน่าตกใจ
เพจหมอแหลปแพนด้านักเทคนิคการแพทย์ชื่อดัง

อันนี้มันคือเป็นแชทในกลุ่มไลน์ที่เป็นประกาศ

ข้อความตามที่เห็นบนหน้าจอ

มันเป็นประกาศให้คนงานออกไปทำงานด้านนอกแคมป
ได้ตามปกติในวันจันทร์ที่จะถึงนี้

โดยให้เดินทางออกจากแคมป์ในไปหน้างาน
ตนเองสังกัดก่อนเจ็ดโมง

โดยไม่ต้องรอรถสองแถวไปส่งไปรับ
แล้วให้เตรียมอาหารกลางวันไปกินเองด้วย
เพราะจะไม่อนุญาตให้กลับมาที่แคมป์

ห้ามคนงานนำรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวขับไปทำงาน

และพลุกพลาดและเป็นจุดสังเกต
ให้ยึดถือคำสั่งนี้เพื่อเตรียมความพร้อม
หากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบตอนบ่ายวันพรุ่งนี้เฮ้ยข้อความนี้พอมันโพสต์ออกไปคนตกใจอ้าวหมายความว่าไอ้การประกาศเนี่ยที่มีผลพรุ่งนี้ไม่มีผลใช่ไหมคุณยังให้คนงานออกนอกแคมป์ไปทำงานได้แต่ก่อนเจ็ดโมงแต่กลับมาหลังสอง
แล้วให้ไปแบบเงียบเพื่อไม่ให้มีส่งเสียงดัง

บอกทริคอีก บอกทริคด้วยโอ้โหหลายคนเห็นโพสต์นี้
กังวลฮะ กังวลฮะว่ามันจะคุมไม่ได้ กังวล

อันนี้เป็นหน้าที่ต่อของอสมของผู้นำหมู่บ้าน
ของผู้นำชุมชน ไปสารต่อนะคะไปสอดส่องดูแลต่อ ครับ
ว่ามีใครที่มาจากพื้นที่กลุ่มเสี่ยง

เพราะตอนนี้กรุงเทพนี่แหละฮะเป็นพื้นที่เสี่ยง

กรุงเทพมหานครตอนนี้นะคะมีภาวะที่เตียงค่อนข้างตึง
คุณหมอใช้คำว่าตึงแล้วกันนะคะอาจจะยังไม่ถึงกับขาดนะคะ
แต่ใช้คำว่าตึงเพราะว่าจำนวนผู้ป่วย
เพิ่มขึ้นวันละอย่างน้อยเก้าร้อยคนด้วยกัน
ทีนี้นะคะหลายคนบอกว่าฉันเป็นคนติดเชื้อในกรุงเทพ
รอแล้วรอเล่ารอเตียงที่จะไปรักษาโควิดสิบเก้า
เดินทางกลับบ้านเกิดไปรักษาตัว
นะคะนี่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ข้อความอ้างว่าผู้ป่วยกอทมไม่มีเตียง
ขับรถมาหาญาติที่ขอนแก่นที่อำเภอกระนวลวันนี้บวก๓

นี้เขาบอกว่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวมาก
เมื่อคนไข้ในกรุงเทพรอเตียงไม่ได้
รอเตียงไม่ไหวเพราะรอมาประมาณ สี่ถึงห้า วัน

ทนไม่ไหวแบบนี้ขอเสี่ยงตายค่ะ
กลับไปบ้านขึ้นรถไปตายดับหน้าที่ต่างจังหวัด

คำถามคือไปรถอะไร
เพราะสามคนนี้เป็นโควิดทั้งสามคน
ซึ่งก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อ
คือมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะหลายคนอยากรักษาตัวเองไง

ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็หาวิธีนี่คือหนึ่งวิธีที่หลายคนเลือก

มีค่ะแบบนี้มีนะคะแต่จะไปโทษเขาก็ไม่ได้
ส่วนภาพนี้นะคะถูกแชร์หนักเหมือนกัน

ชายคนหนึ่งติดเชื้อโควิดสิบเก้านั่งพิงกำแพงค่ะ

อยู่ในซอยแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานโรงงาน
กระทั่งตรวจเจอโควิดสิบเก้ารถพยาบาลก็ไม่มี
รออยู่แบบนี้สามวันช้ำใจสุด
พอเจ้าของตึกรู้ว่าติดโควิด

กลัวว่าจะไประบาดในตึกของตัวเอง

อ่า ก็นั่งอยู่แบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่ามีพี่

ว่ามันจะเป็นโรคระบาดแต่ก็ต้องเห็นใจกันนะ
ในแง่มุมว่าถ้าเขามีการป้องกันตัวเป็นอย่างดี
สามารถให้เขากลับไปพักในห้องได้

แล้วก็ขอเสริมข้อมูลจากท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทิน
ท่านออกมาย้ำว่าเตียงมีเตียงพอ
อย่างโรงพยาบาลบุษราคำที่เมืองทองเตียงเต็มไปหมดเลย
แต่เนี่ยปัญหามันเกิดคือคนบอกว่าก็มันไม่มีคนมารับ
ก็เพราะเตียงไม่พอเอาลองประสานกันดู
หรือว่ามันจะจุดไหนรถไม่พอหรือเตียงไม่พอกันแน่
เอาประสานให้มัน ลองประสานกันดูครับ
เอาแต่ว่าจุดนี้ที่วิเชียนบุรีนะคะ ตอนนี้ยังทำงานปกติ
อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ป่วยติดเชื้อสามคน
คือเรื่องนี้น้องเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
ขึ้นรถกระบะคือโรงพยาบาลหารถจนได้ค่ะ
เอารถกระบะมารับนำตัวทั้งสามคนไปรับการรักษา
หลังจากพ่อของเด็กสามคนเขาติดเชื้อ
แล้วก็คุณพ่อไปโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว

หน้ากากใส่ถุงมือสะพายกระเป๋าตัวเองไป
ไปกันนะคะพี่คนโตสิบสี่ปี
ก็ต้องจัดสัมภาระให้น้องมีสองคนนะคะ

กระเป๋าพร้อมหน้ากากพร้อมถุงมือพร้อม
กล่องมีของอีกเยอะแยะกลัวได้ไปอยู่หลายวันนะคะ
เขาก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี

ก็ให้เพื่อนนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เขาไม่รู้ตัวไงว่าเขาติดเชื้อแต่ไปโรงเรียนแล้วไง

เพื่อนร่วมชั้นและครูกักตัวไปเลยค่ะสิบสี่วัน
บางคนก็อยู่ระหว่างการตรวจเชื้อนะคะ

แล้วก็เห็นภาพนี้นะคะเยอะทีเดียวพากันขึ้นรถไป
แล้วพ่อแม่ก็ไม่สามารถไปกอดได้ห่างกันนาน
ให้กำลังใจ เราคงต้องทำเหมือนเดิมคืออยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ดูแลตัวเองดีนะคะคุณผู้ชมนะในสภาวะการแบบนี้นะคะ